มาดูเหตุเพลิงไหม้กลางกรุงเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
จุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมภายในซอยราชวิถี ยี่สิบ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักที่ทำขึ้นด้วยไม้
ก็เลยได้รับความเสียหายไป สามสิบหก ห้องนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาที
จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามเสน
ก็ระดมฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟที่กำลังลุกไหม้
ณ บ้านเลขที่ สองสามเจ็ดทับสี่ ภายในซอยราชวิถี ยี่สิบหก

โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ส่งผลให้บ้านหลังดังกล่าวได้รับความเสียหายบริเวณชั้นสอง
ขณะที่บ้านพักคนงานก่อสร้างซึ่งเป็นต้นเพลิง
เสียหาย สามสิบหก หลัง รถกระบะเสียหาย หนึ่ง คัน
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คนแรกก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าจุดต้นเพลิงเป็นบ้านพักคนงานก่อสร้างของบริ
ก็เลยตะโกนเรียกให้แม่บ้านรวมถึงคนงานที่เหลือรีบหนีออกมา
แล้วก็ช่วยกันดับไฟค่ะ แต่ว่าลมแรงประกอบกับบ้านพักส่วนใหญ่เป็นไม้
ก่อนที่จะลามไปติดตัวบ้านที่อยู่ข้างเคียงและรถยนต์นะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหถาวร

ก็รุดเดินทางเข้าพื้นที่ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุค่ะ

ทราบว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดจากห้องของนายนิพนธ์ยูงรำอายุ สี่สิบ ปี

ซึ่งถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิต
เบื้องต้นนายนิพนธ์ก็ให้การว่าไม่แน่ใจว่าเสียบปลั๊กพัดลมทิ้งเอาไว้หรือไม่
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะยังต้องรอผลตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้ง

ให้ตรวจตราเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนที่จะออกจากบ้านอย่างละเอียด
เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ฤดูหนาวที่มีอากาศแห้งเท่านั้นนะคะ
ไม่ว่าฤดูไหนหรืออากาศแบบไหนก็มีความเสี่ยงเช่นกันค่ะ